เพราะว่าเราจะตรวจสอบสภาพอากาศกันแหละฮะ
หลายคนถามนะครับว่าลมหนาวที่มาคราวนี้นะฮะมาช่วงวันสองวันเนี่ย
จะหนาวสุดท้ายหรือเปล่านะฮะหรือว่าจะมีหนาวอีกนะครับ
พูดถึงสภาพอากาศวันนี้นะฮะลมหนาวเช้านี้เป็นลมหนาวแรงที่สุด
ในรอบเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เลยนะครับ
ทำให้อุณหภูมิตามยอดดอยแล้วก็ยอดภูเช้านี้
คุณติดลบแล้วนะ จนเกิดน้ำค้างแข็ง
วันนี้ลาดกระบัง สิบสี่ องศาเซลเซียสนะฮะคุณผู้ชมส่งมานะครับ
ต่อกันที่ยอดดอยยอดภูเขาบอกเช้านี้ติดลบ
จนเกิดน้ำค้างแข็งลมหนาวครั้งนี้ยังแผ่ขยายปกคลุม
ไปถึงภาคใต้ตอนบนด้วยนะครับ
ซึ่งก่อนหน้านั้นภาคใต้นะคุณนะมีฝนตก
ตอนนี้มีอากาศที่เย็นในภาคใต้ตอนบนด้วยนะครับ
เช้านี้นะครับอุณหภูมิต่ำสุด
วัดได้อยู่ที่ สิบเจ็ด องศาเซลเซียส
ใครมีต่ำกว่านี้บอกมาหน่อยนะฮะ
บางคนบอกโอ้โหนึกว่าอยู่สักสิบสี่สิบห้าองศาเซลเซียส

ถ้า สิบเจ็ด องศาเซลเซียสเขาก็หนาวแล้วนะ
คนกรุงไม่เคยเจออากาศหนาวแบบนี้นะ
บอกว่า สิบเจ็ด องศานี่ก็หนาวแล้ว
จะมีอากาศที่หนาวเย็นมากกว่าเมื่อเช้านี้

จนถึงเช้าพรุ่งนี้นะครับก็ประมาณ สิบหก องศาเซลเซียส
ส่วนภาคอื่นหนาวเย็นจับใจควันออกปากแล้วครับ
เนื่องจากประเทศไทยนั้นมีมวลอากาศเย็นกำลังแรงจากประเทศจีน
ซึ่งเป็นอีกระรอกหนึ่งพัดมาพัดมาจากเทือกเขาเอเวอเรสต์
เสริมลงมาปกคลุมทางตอนบนของไทยลากยาวไปจนถึงภาคใต้ตอนบน
ทำให้บ้านเรามีอากาศหนาวจัดโดยเฉพาะยอดดอยยอดภูนะครับ
ส่วนพื้นที่รุ่มปกตินะฮะมีอากาศเย็นถึงอากาศหนาวนะครับ
หลังจากนั้นอุณหภูมิจะค่อยๆอุ่นขึ้น หมายถึงผ่านไปสัก สองสาม วันก่อนนะ
แต่ภาพรวมประเทศไทยนะครับก็จะมีอากาศหนาวเย็นถึงช่วงทั้งค่ำและเช้า
ตลอดเดือนมกราคมแต่ในช่วงกลางวันจะมีอากาศร้อนจนแสบผิวเลย อ่านะฮะ ค่ะ
ส่วนภาคใต้นะครับสภาพอากาศแตกต่างจากภาคอื่นๆนะครับ
เพราะว่าภาคใต้มีมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือกำลังแรง
พัดปกคลุมอ่าวไทยแล้วก็ภาคใต้
ก่อนหน้านั้นทำให้ภาคใต้ตอนล่างมีฝนตกหนัก

ก็ด้วยความเป็นห่วงพื้นที่ภาคใต้เช่นเดียวกันนะครับ
แต่คราวนี้ทั้งมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือกำลังแรง
ยังคงพัดปกคลุมอยู่มันไม่ได้ทำให้เกิดฝนแล้ว
มันทำให้เกิดคลื่นลมแรง คลื่นซัดฝั่ง
ดังนั้นคลื่นลมบริเวณที่มีลมแรง
สูงถึงประมาณ สองถึงสี่ เมตรโดยเฉพาะบริเวณอ่าวไทยนะครับ
ส่วนคลื่นซัดฝั่งก็ต้องมีการเตือน
ให้เรือเล็กงดออกจากฝั่งจนถึงวันพรุ่งนี้

ก็เฝ้าระวังจับตามองเรื่องของสภาพอากาศกันด้วยนะฮะ
ใช่ค่ะนี่พอดิฉันคุยกับคุณชิสา
คุณชิสาบอ กว่าต้องระวังเอาไว้นะ จนถึงสิบห้าเนี้ย จะหนาวจะเย็น ครับครับอือฮึ
ก็เลยถามว่าหนาวสุดของกรุงเทพมีโอกาสไปแตะเท่าไห
คุณชิสาบอกว่าในกรุงเทพกรมอุตุคาดการณ์ว่าน่าจะ สิบหก องศา
เออนะฮะก็ดูแลสุขภาพฮะย้ำเรื่องนี้

เช้านี้ที่ภูเรือเนี่ยอุณหภูมินี้เหลือสององศา
นะนี่ดูสิคะพออากาศมันเย็นมากมันหนาวมากเนี่ย

มาดูแสงแรกของวัน ท่ามกลางอากาศเย็นๆหนาวๆแบบนี้ค่ะ โอ้ชอบ

ใช่ค่ะนี่สภาพอากาศที่เย็นแล้วก็อุณหภูมิที่ลดลงตลอดสัปดาห์ของทั้งของจังหวัดเลยเนี่ยนะคะ

ถ้าเกิดว่าเป็นอุณหภูมิพื้นราบอยู่ที่ประมาณ หกถึงสิบสอง องศา
ส่วนยอดภูแหล่งท่องเที่ยวก็อยู่ที่ สองถึงหก องศาค่ะ

เช้าวันนี้เนี่ยยอดภูก็มีลมแรงมีน้ำค้างเกาะยอดย่า
อย่างที่บอกว่าอุณหภูมิเหลือสององศา
ส่วนที่ภูกระดึงเช้านี้ค่ะคุณผู้ชม
อุณหภูมิอยู่ที่สี่องศา
ชาวบ้านหลายหมู่บ้านในอำเภอภูเรือก็ตื่นแต่เช้า
มานั่งผิงไฟเพื่อที่จะคลายความหนาว
แล้วก็มีแสงแดดมาสร้างความอบอุ่นให้กับร่างกายนะคะ
นี่เป็นบรรยากาศที่เกิดขึ้นเมื่อเช้านี้ที่ภูเรือ
ทีนี้พาคุณผู้ชมไปดูที่กาลสินกันหน่อยค่ะ
กาลสินเนี่ยนะคะอากาศก็ ยังคงหนาวเย็นต่อเนื่อง
ชาวบ้านก็ต้องเผชิญกับสภาพอากาศที่หนาวจัดตลอดทั้งคืนเลย
ทางแพทย์สาธารณสุขจังหวัดกาลสิน
อย่างคุณหมออภิชัยลิมานนท์ออกมาเตือนเลยนะ
บอกว่าช่วงนี้เนี่ยชาวบ้านจะต้องระวังสุขภาพเป็นพิเศษเลย
ป้องกันโรคที่จะเกิดขึ้นในฤดูหนาว
อย่างเป็นพวกไข้หวัดไข้หวัดใหญ่ปอดบวม
แล้วก็โรคที่เกี่ยวกับระบบทางเดินหายใจ
โดยเฉพาะเด็กแล้วก็ผู้สูงอายุเนี่ย
เน้นย้ำนะความเชื่อผิด
บางคนจะเข้าใจว่าเฮ้ยเวลาอากาศมันเย็นแบบนี้
เราต้องกินแอลกอฮอล์ทำให้ร่างกายอบอุ่น

ไม่ได้นะอันตราย นะฮะ ไม่ได้เลยใช่ค่ะ

แอลกอฮอลจะทำให้ร่างกายอบอุ่น
จริงมันมีข่าวที่คนเสียชีวิตจากเหตุแบบนี้มาแล้วนะ
บางทีเนี่ยชาวบ้านเขาก็บอกว่า

หลักก็มาจากการดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์นี่แหละ

ประชาชนควรจะหาวิธีการป้องกัน
ป้องกันยังไงล่ะใส่เสื้อผ้าอุ่นไงคะ

รวมถึงออกกำลังกายให้ร่างกายอบอุ่น

ใช่นะครับคุณผู้ชมฮะส่วนที่ปราจีนบุรีนะฮะ
อุณหภูมิในพื้นที่ปกติลดฮวบลง
เหลือสิบสี่องศาเซลเซียสนะครับ

เพราะว่าขาดแคลนเครื่องนุ่งห่มกันหนาว

อำเภอนาดีและกบินบุรีนะครับก็เป็นห่วงนะคุณนะผู้ เฒ่าผู้แก่ผู้สูงอายุแล้วก็มีโรคประจำตัวรวมถึงเด็กเล็กเนี่ยนะครับ ในพื้นที่อำเภอศรีมหาโพธิ์รวมถึงอำเภอเมืองปราจีนบุรีชาวบ้านก็ได้รับผล ค่ะ
ทบจากอากาศที่หนาวเย็นเช่นเดียวกันนะครับ

มันนอนไม่ไหวบางทีต้องก่อกองไฟ
ผิงไฟสู้กับอากาศที่หนาวเย็น

ตามที่สามารถจะทำได้นะฮะ

ไม่เคยเจออากาศที่หนาวขนาดนี้มาก่อน

แต่คราวนี้หนาวหลายวัน
ชาวบ้านไม่ได้เตรียมเครื่องนุ่งห่มกันหนาว

ทีนี้จะพาคุณผู้ชมไปดูที่เชียงรายกันหน่อยค่ะ

นี่ค่ะนี่เป็นเด็กนักเรียนที่อยู่บนดอยสูงที่โรงเรียนบ้านห้วยหา

หนาวสามองศาค่ะ
แล้วก็พื้นราบเนี่ย อุณหภูมิเจ็ด องศา นะครับ วิ่งนะครับรอบ สนามนะครับวางแผน
บางพื้นที่ก็จะมีหมอกปกคลุมมีสายฝนโปรยลงมาด้วย
นี่แหละภาพแบบนี้เราก็จะเห็นกันในช่วงหน้าหนาว

บางทีเด็กไปอยู่ใกล้กับกองไฟมากเกินไป

ต้องออกมาก่อกองไฟผิงไฟช่วยคลายหนาว
แล้วกิจกรรมการเรียนการสอนเหมือนเรียนลูกเสือเลยคุณสืบสกุล
เพราะมีกิจกรรมรอบกองไฟ
ก็แทนที่จะเข้าไปนั่งเรียนในตัวอาคารมันหนาวไงคะ

จะได้มีแสงแดดอุ่นด้วย
คุณผู้ชมส่งข้อความผ่านไลน์หน้าจอมามหาสารคาม
ตอนนี้เป็นยังไงฮะในเขตเทศบาลเมือง
อากาศหนาวนะฮะ สิบสาม องศาเซลเซียส
ปากเกร็ดอากาศเย็นจ้าคุณผู้ชมบอกมานะครับ
แล้วก็ที่เชียงรายกับพยาวเก้าองศาเซลเซียส
ขอบคุณด้วยนะฮะส่งต่อเข้ามาอีกนะฮะสุรินหนาวมากนะครับขอบคุณนะฮะ